คุณผู้ชมคะเวลาที่มีประเด็นในสังคมขึ้น
บางทีมันจะถูกกลบไปด้วยข่าวใหม่ต่าง

คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวมาตลอดเอ๊ะถามถึงความคืบหน้า
การดำเนินคดีกับคุณเอ๋ปารีนาไกร คุปสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ อ่า

ที่ดินเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ
ณวันนี้มันเงียบไปหรือเปล่าเป็นยังไงบ้าง

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะอาจารย์สุภาพมากระตุกเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ

ที่จริงถ้าเห็นรูปเสียโป้แล้วแกจะมีธนบัตรแบงค์พันเนี่ยเป็นมัดมัด
ไปวางกองกันไว้ด้วยข้างแกเนี่ย
เมื่อวานน่าจะเอาไปที่สภาด้วย

เรื่องของสสปารินา
อย่างที่ คุณน้ำแข็งบอก
เนื่องจากช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามันมีข่าวใหญ่อื่นเยอะ

รายการขีดเส้นใต้ที่เขาติดตามเรื่องนี้

คดีของคุณปารีนา

นี่หายไปหมดแล้ว กดไปดูตรงไหนก็ไม่เห็นความเคลื่อนไหว
อันนี้ก็ธรรมชาตินะครับเพราะว่าเมื่อข่าวหายเรื่องก็เงียบ
มีคนอยากรู้ว่าตำรวจทำอะไรไปถึงไหน มีคนอยากรู้ว่าปปชทำอะไรไปถึงไหน
มีคนอยากรู้ว่าแล้วในสภา เขาทำอะไรไปถึงไหนเพราะข่าวเงียบไปจริงๆ
คนที่จะตอบคำถามเรื่องนี้ได้คือคนที่ เขาได้เฝ้าติดตาม
เขาเป็นคนหวงแหนป่าเขาเป็นคนที่เฝ้าติดตามและก่อติด
จะต้องถามกันอีกรอบแล้วครับว่าล่าสุดนี่ไปยังไง
คุณวีระสมความคิดอยู่ในสายตอนนี้สวัสดีครับคุณวีระครับ
สวัสดีครับพี่สุภาพครับ
ตกลง ไปถึงไหนครับ
ล่าสุดเลยนะครับเมื่อวานนี้เองครับ
มีหนังสือด่วนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับที่ ตชศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งจุดสองสองทับสองสามสามหนึ่งเนี่ยนะครับลงวันที่ยี่สิบหกสิงหา ฮะ ครับ
นะครับตอบผมมาว่าอย่างนี้ครับ
นะว่าที่ผมเนี่ยนะให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยแต่งตั้งหัวหน้าพนักงานสอบสวนระดับ
รองผู้บัญชาการมาคุมคดีปารีนากับคุณทวีไกรคุบ
เขาตอบว่ากรณีคุณปารีนาเนี่ยนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ได้ส่งสำนวนสอบสวนนะครับให้กับปปชดำเนินการ
คดีดังกล่าวไม่อยู่ในอำนาจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เออ หมายหมาย ถึงว่า ฮะ เขาตอบว่า เรื่อง นะ ตอบอย่างนี้เลย อ้างว่าอยู่ในอำนาจของป ปช.
ยกให้ปปชเลยออกมาว่ายกให้ปปชไปเลย
แทนคือทั้งทั้งที่ทางพนักงานสอบสวนปทศเนี่ยนะครับเขามีคำสั่งฟ้องตั้งแต่เดือนนะ
ฟ้องปรินานะจะต้องยื่นต่ออายการราชบุรีเนี่ย
ตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วครับ ครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภา
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะเขาสรุปสำนวน
แต่พอวันที่สิบสามพฤษภาเนี่ยปปชทำหนังสือมาแค่ขอทราบผล
ปปชนี่เขาขอเขาขอทราบผล
ของคดีเท่านั้นเองเพื่อเขาจะได้เอาไปประกอบ
กับเรื่องที่เขากำลังตรวจสอบเรื่องจริยธรรมร้ายแรง
ของปารีนาเขาไม่ได้ต้องการสำนวนทั้งหมด
แต่ปรากฏว่าวันที่แปดมิถุนาเนี่ยทางตำรวจปทศ.
อ้างว่าเป็นคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้ส่งสำนวนทั้งหมดไปหมดเลยดูสิ
แล้วตำรวจก็อ้างว่าดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีสำนวนไป สั่งฟ้องปรินาต่ออัยการ

บรรทัศน์เนี่ยเป็นยังไงปกติก็
สวนสอบสวนเนี่ยคือตำรวจนี่นะครับทำการสืบสอบสวนเสร็จ

การทำความเห็นก็มีสองอย่างเท่านั้น

แต่การทำความเห็นทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับ
ถึงจะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้อง
ก็ต้องส่งสำนวนให้อายการครับตรวจสอบอีกทีนึง

นั้นตามปวิอาญาเลยกฎหมายบังคับให้ทำอย่างนั้น
แต่มีกรณีปรินานี่แหละครับ
นะที่ไปอ้างว่าเป็นอำนาจของปปชนะ
ผมไปดูกฎหมายแล้วมันไม่มีนะ
มันจะมีในกรณีที่ถ้านะเรื่องนั้นเนี่ยนะครับ
เป็นการกล่าวหาต่อปปชที่เจ้าหน้าที่รัฐนั้นเนี่ย
กระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริต
หรือการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ
โอเคอันจะเป็นอำนาจปปช.
แต่กรณีที่ปปชเขาตรวจสอบปรินาเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องทุจริตต่อหน้าที่หรือใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ
มันเป็นเรื่องการฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงเห็นไหมครับ
มันก็จึงไม่ใช่เรื่องที่ตำรวจจะต้องไปส่ง
แล้วเรื่องนี้แหละครับที่ผมทะเลาะกับตำรวจ
เพราะว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาเนี่ยผมก็ตามไปกับ
ตามเรื่องไปถึงรองผู้บังคับการที่รับผิดชอบครับ

รองผู้บังคับการก็โกรธผมมาบอกว่าผมเนี่ยไป โพสต์เฟซบุ๊กนะ
ว่าตำรวจโง่นะที่ไปเอาสำนวนไปให้ปปช.
ผมก็บอกว่าเฮ้ยคุณผมก็เตือนคุณแล้วไม่ใช่เหรอว่าคุณเนี่ย
เอาสำนวนไปให้เขาทำไมคุณอย่าเอาไปให้เขา
คุณตอบเป็นหนังสือแค่ว่าตอนนี้ผลของคดีเสร็จแล้วและตำรวจสั่งฟ้อง
ก็แค่นั้นเองครับปปชก็ต้องการทราบแค่นั้นเพราะอะไร
เพราะว่าผมนี่นะครับได้สอบถามกับปปชเองเมื่อวันที่สาม
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาครับพี่สุภาพผมเนี่ยถามกับปปชเจ้าของเรื่องเลย
ปปชเจ้าของเรื่องเขาก็ยืนยันกับผมว่าถูกต้องคุณวีระเข้าใจถูกต้องแล้ว
ปปชต้องการแค่ให้ตำรวจตอบว่าผลคดีเป็นอย่างไรแค่นั้นเอง
ไม่ต้องการสำนวนทั้งหมดแต่ในเมื่อพอ ตำรวจปทศส่งสำนวนมาทั้งหมด
เขาก็ดูอยู่แล้วตอนนี้ดูเสร็จแล้วไม่ไม่เกี่ยวกับเขาเขากำลัง จะส่งคืนแล้วก็
วันที่หกสิงหาเขาโทรกลับมาเองปปช คุณเจษฎาโทรมายืนยันกับผมว่า
คณะอนุกรรมการปปชมีความเห็นว่าให้รีบส่งสำนวนกลับไปยังตำรวจเพื่อให้ตำรวจเอาไปฟ้องต่อศาล
ตั้งแต่หกสิงหานะครับเห็นไหม เขาบอกว่าอนุกรรมการปปชมีความเห็นให้ส่งกลับ
เฮ้ยตกลงเนี่ยปปชก็ส่งสำนวนกลับมายัง
ตรงนี้แหละครับที่ตำรวจพูดกับผมยังไงรู้ไหมครับ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องของพี่ไม่ใช่เรื่องของผม
พี่เป็นคนร้องพี่เป็นคนร้องพี่ก็ตามเอง
ผมบอกเฮ้ยบ้าเหรอคุณเป็นพนักงานสอบสวน
คุณมีอำนาจตามกฎหมายมันเป็นหน้าที่คุณต้องตามเรื่องไม่ใช่ผม
ถ้าอย่างนั้นให้ผมทำคดีไหมล่ะเนี่ย นั่นแหละก็เลยเลยทะเลาะกันกับผมเลย
บอกว่าเขาไม่สนใจเขาอ้างว่าเขามีเรื่องเยอะแยะ
เขาไม่ได้มาทำเรื่องเรื่องเดียวนะแล้วก็มาบอกว่าเนี่ย
พวกตำรวจไม่พอใจผมผมบอกว่าคุณมีสิทธิ์อะไรไม่พอใจผม
ในเมื่อผมเนี่ยนะเห็นว่าเรื่องนี้มันทำไมมันนาน
ประชาชนเขาก็สนใจผมก็ต้องจี้พวกคุณสิ
แล้วมันเป็นความผิดอะไรของผมการที่ผมจี้พวกคุณ
ถามความคืบหน้าของคดีเนี่ยมันเป็นความผิดอะไรของประชาชน
แล้วพวกคุณโง่จริงหรือเปล่าล่ะตอนที่เตือนว่าอย่าไปให้สำนวนเขาอะ
ทำไมไม่ฟังผมบ้าง ไม่ใช่พวกคุณรู้กฎหมายกันคนเดียวที่ไหนนะ
ประชาชนก็รู้กฎหมายเหมือนกัน เตือนคุณแล้วคุณไม่ฟัง
จนเกิดความเสียหายเนี่ยเห็นไหมปปชเอาคดีไปดองก็แจ้งเลยมันเอาคดีไปดอง
ครับ คือคือถ้าสรุปอย่างนี้ว่า ตำรวจเห็นว่าเป็นของร้อน
เกมเรื่องอะไรจะเอาเผือกร้อนมาไว้ในมือเขาก็ส่งกลับ
ปปชก็ยังดองอยู่ครับ

คดี สำนวนยังอยู่ที่ปปชอยู่ครับ ไหนบอก แล้วแล้ว ที่ว่าจะ

ใช่เจ้าหน้าที่บอกว่า
หกสิงหาเนี่ยคณะอนุกรรมการเนี่ย

จารณาแล้วนะมีความเห็นให้ส่งกลับ

ผมเข้าใจว่าเรื่องตอนนี้
ไปดองอยู่ที่คณะกรรมการปปชชุดใหญ่

อายการเนี่ยสมมุติว่าอายการ

ตำรวจส่งไปที่ปปช.

อายการเนี่ย ทำอะไรได้บ้างไหม
ไปตามเรื่องเองได้ไหม หรือส่ง สัญญาณทำอะไรไม่ได้เลย

อายการ ทำทำอะไร

ที่เรื่องมันยังไม่ได้ถูกส่ง
มาที่อายการถึงอายการ

อายุความอายุความนานไหม

หากี่ปีนะฮะ สิบห้าปีครับ

ถ้าปปชชุดใหญ่

เรื่องก็จะดองอยู่ที่ปปช.

คณะอนุกรรมการปปช.

ให้ส่งเรื่องกลับมาที่ตำ

ใช่ ครับ ใช่ครับ ถูก ไหมครับ
ฉะนั้นนี่คือวิธี

วิธีโยนกันไปโยนกันมา

ผมไม่เชื่อหรอกครับว่ามันไม่คุยกันก่อน
มันมีคนวางแผนเหมือนคดีบอส

คดีนี้เหมือนกับคดีบอส

นะมี ช่องว่างตรงไหนมันก็รีบอืม
ดำเนินการหมดเลยครับ ครับ
อันนี้ยังยังไม่รวมถึงว่า

เขาเตรียมการแล้วเดี๋ยวพอเรื่อง
สมมุตินะครับเรื่องพอเรากดดันมาก
นะครับตำรวจหรือปปชเอ่อ

ส่งอายการแต่ในขั้นตอน

ในเมื่ออย่างนี้ปั๊บเดี๋ยวมัน

เปิดช่องนะ

เดี๋ยวถึงขั้นสั่งไม่ฟ้อง

นี่แหละครับนี่แหละคือบ้านเมืองเรา

กระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยถ้ามันไม่

ผู้มีอิทธิพลไปรับใช้ผู้มีอำนาจ

ผมว่าประชาชนฟังแล้วก็ถอนหายใจว่า

อีรอบเดียวกับคดีในบอส

นอนผมบอกให้เลยแน่นอน

จะซ้ำลอยคดีบอส ถ้าหลักฐานอยู่ในสำนวนมันอ่อน
อายการก็สั่งไม่ฟ้อง หรือก่อนจะถึงจุดนั้น
เขาก็จะไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมจากที่โน่นที่นี่
เหมือนกับที่ทนายบอส ทำให้นายบอส
แล้วสุดท้าย ผลก็ออกมาอย่างที่เป็นข่าวใหญ่โต
นี่ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่กับคดีบุกรุกป่าของสสปารีณาไกรคุป
เรื่องนี้ต้องตามจริงครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยในเรื่องนี้กันต่อนะครับ